มุมหนึ่งเนี่ยเอามาให้ดูเพื่อเตือนใจเตือนภัยก่อนที่จะออก
ไปทำงานนะคะแต่มุมหนึ่งเนี่ยอยากให้เห็นน้ำจิตน้ำใจของคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
แต่คุณผู้ชมภาพที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะ
ว่าคนที่ใช้เส้นทางเพื่อนร่วมทาง

จอดรถลงมาคุณเห็นไหมแบ่งกันทำหน้าที่
คนหนึ่งเอาร่มมากางเพราะว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุฝนมันโปรยปลายลงมาด้วย
คนหนึ่งเอาร่มมากางคนหนึ่งพยายามที่จะไปช่วยคนเจ็บ
แล้วเนี่ยคุณดูนะกู้ภัยก็มาแบบนี้ค่ะ

แต่มุมหนึ่งเนี่ยคือเราได้เห็นน้ำใจไง

จุดเกิดเหตุเนี่ยบนถนนสุขุมวิทย์

ข้างโรงเรียนสิงห์สมุทรอำเภอสัตหีบ

ซึ่งกู้ภัยแน่นอนว่าพอเห็นแบบนี้แล้ว

นอนอยู่กลางถนนท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายมาแบบนี้

ทีนี้คนที่ไปประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ชื่อว่าคุณป้าบังออนเปียโชธ
ป้าอายุห้าสิบสามปีมีแผลถลอกปลอกเปลือกตามร่างกาย

แล้วคุณป้าเนี่ยมีโรคประจำตัวอีกหลายโรคด้วยนะคะ

พบรถจักรยานยนต์ของคุณป้า
ก็หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็รีบนำตัวคุณป้าบังออนไปส่งที่โรงพยาบาล
ขณะนี้คุณป้าการปลอดภัยแล้วนะคะ
ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
เราก็ถามคุณป้าบังออนว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ป้าบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาดี
มีรถยนต์เลี้ยวตัดหน้าในระหว่างที่คุณป้ามาทางตรง
กำลังจะมุ่งหน้าไปที่บ้านเตาถ่าน
คุณป้าบอกว่าพอตัดหน้าแบบนี้ต้องเบรกกระทันหัน
ก็เลยทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำ
แล้วก็กลายเป็นว่าเจ็บตัวแบบนี้นะคะ